คุณผู้ชมครับในการเดินทางช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ของทุกปีมักจะมีเรื่องของอุบัติเหตุตามมานะครับ
ทำให้กรมการขนส่งทางบกได้ไปร่วมมือกันกับ

โดยการไปสุ่มตรวจคนขับรถตู้ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
ปปศทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่าสองร้อยนาย
ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของพนักงานขับรถตู้โดยสารสาธารณะ
ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิและตามสถานีขนส่งทั่วประเทศ
เพื่อลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อย
หลังเมื่อปีที่แล้วปปศมีข้อมูลจากการสุ่มตรวจรถโดยสารสาธารณะกว่า หนึ่งพัน คัน
ยังพบว่ามีพนักงานขับรถโดยสารที่ใช้สารเสพติดถึงร้อยละสิบ
ปีนี้จึงเพิ่มความเข้มงวดในการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
นายนรงรัตนานุกูลเลขาธิการปปศ
ยังฝากไปถึงประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงของเทศกาลปีใหม่
ห้ามรับฝากของจากคนแปลกหน้า
และระมัดระวังกระเป๋าไม่ให้คลาดสายตา
เพื่อไม่ให้ขบวนการค้ายาเสพติดนำยาเสพติดมาซุกซ่อน
หรือใช้ในการลำเลียงยาเสพติดครับ
ส่วนปฏิบัติการตรวจหาสารเสพติดในวันนี้ยังพบพนักงานขับรถตู้โดยสารที่ใช้สารเสพติดจำนวนหนึ่ง
จากการไปสุ่มตรวจรถโดยสารเป็นรถตู้จำนวน หกร้อยห้าสิบ คันครับ
ในพื้นที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ซึ่งก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกับผู้ที่ตรวจพบสารเสพติดในวันนี้ทันทีครับ